ในสามรายเป็นคนที่ไปเที่ยวงานช้างแฟร์
ไปดูคอนเสิร์ตพร้อมกับคนเยอะมากมายด้วย

อย่าเพิ่งตื่นตนกว่าไปเที่ยวงานช้างแฟร์
ว่าจะต้องไปติดแบบลามในงานช้างหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูที่นี่กันก่อนเลยนะคะ

เพราะว่าทางศูนย์ข้อมูลโควิดสิบเก้าที่สุรินทร์เนี่ยนะคะ
ก็มีการเปิดเผยเรื่องของไทม์ไลน์
คนติดโควิดสายพันธุมิครอนสามคน

ผู้ป่วยคนที่หนึ่งคนนี้นั่นแหละ
เป็นชายอายุสิบหกปีนักศึกษานะคะ
แล้วก็มีประวัติเสี่ยงสัมผัสกับผู้ป่วย

คือน้าสาวกับน้าเขยที่มาจากต่างประเทศ
แล้วตอนที่ก่อนที่เขาจะรู้ว่าเขาติดโควิดเนี่ยนะ
เขาไปเที่ยวงานช้างแฟร์ที่สุรินทร์
ธันวาไปเที่ยวงานช้างแฟร์

น้าสาวกับน้าเขยที่มาจากเดนมาร์ก
ดังนั้นเนี่ยจากดูจากไทม์ไลน์ก็คิดว่า
ตอนที่ไปเที่ยวงานช้างแฟร์อาจจะยังไม่ติดหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบธันวาคม

แล้ววันที่ยี่สิบสามไปตรวจไปเจอเชื้อโควิด
แล้วพอยี่สิบห้าก็รู้สายพันธุ

อันนี้คือไทม์ไลน์ของเด็กวัยสิบหกปี
ใช่นะฮะอันนี้ก็ต้องมีการสืบสวนโลกกันต่อนะฮะว่า

ที่ไปเจอน้าสาวกับน้าเขยที่เดินทางมาจากเดนมาร์ค
แล้วบอกว่ามีการไปรวมตัวกัน
ทานอาหารกับญาติทั้งหมดสิบเอ็ดคนด้วยนะคุณนะ

ได้ไปเที่ยวผาจำเนียงที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ด้วย
แล้วก็ไปบรรดาห้างโลตัสที่อำเภอประสาท
กระทั่งวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเริ่มมีไข้มีน้ำมูกเจ็บคอ
แล้วก็ยี่สิบสามธันวาคมไปโรงพยาบาล
แล้วก็อย่างนี้แหละฮะยี่สิบห้าธันวาคมอย่างที่บอก

ส่วนญาติที่เดินทางมาจากเดนมาร์คปรากฏว่าคุณเขาเดินทางกลับแล้วไง
คือสองคนหญิงไทยอายุสี่สิบปีกับสามีชาวเดนมาร์คอายุห้าสิบแปดปี
ที่บอกว่าเป็นน้าสาวกับน้าเขยกลับมาเยี่ยมบ้านที่สุรินท
แล้วก็ทานอาหารร่วมกันมาพักอาศัยกับครอบครัวญาติพี่น้อง
แต่ทีนี้พอมันเป็นข่าว คนอาจจะเห็นพาดหัวข่าวแล้วตกใจไง
พอรู้ว่าเด็กวัยสิบหกไปเที่ยวงานช้างแฟร์
ก็เลยกลายเป็นความกังวลว่าอุ๊ยเนี่ยคนมาตั้งห้าหมื่นกว่าคนไปร่วมงานนี้
นี่จะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่คนจะแบบติดเยอะหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูจากไทม์ไลน์ที่เราบอกกันเนี่ยค่ะ
คือชายวัยสิบหกเนี่ยเขาไปเที่ยวงานช้างแฟร์ก่อนจะเจอน้าสาวกับน้าเขยไง
อืมนะฮะอันนี้เป็นที่สุรินทร์นะครับ ที่อุบลราชธานีก็เหมือนกันนะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าพบชายชาวออสเตรเลียสงสัยติดโอมิครอนรายแรก
แล้วก็ตอนนี้ต้องมีการสั่งกักตัวรวมถึงคนที่อาจจะมีความเสี่ยงด้วย
นี่ฮะถือว่าเป็นรายแรกนะฮะสำหรับชายชาวออสเตรเลียอายุ สี่สิบเก้า ปี
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับแล้วก็ไม่พบการติดเชื้อในวันแรกที่มาถึง
จากนั้นได้พักอยู่กรุงเทพช่วงหนึ่ง
ก่อนที่จะเดินทางมายังอุบลราชธานี
เพื่อหาแฟนสาวที่อำเภอเสนางคณิคมอำเภอจังหวัดอำนาจเจริญ
โดยพักอยู่กับแฟนสาวมีการพบปะเพื่อนฝูง
ทั้งที่บ้านแฟนสาวและก็ที่จังหวัดอุบลราชธานีสิบคน
และเริ่มมีอาการไม่สบายนะครับจึงเข้าตรวจหาเชื้อ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ก่อนที่จะมีผลยืนยันว่าเป็นสายพันธุ์โอมิครอน
ยืนยันในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ทางจังหวัดได้ตรวจเชื้อผู้สัมผัสกับผู้ป่วยรายนี้ทั้งหมด
อีกเป็นสิบคนแต่ยังไม่พบการติดเชื้อเพิ่มเติม
แต่ถือว่ารายนี้เป็นการติดเชื้อรายแรกของจังหวัดอุบลราชธานี
แต่ก็ไม่ได้เป็นการติดเชื้อภายในประเทศนะ
น่าจะเป็นเชื้อมาจากต่างประเทศ ค่ะ

เพราะว่าเมื่อวานไปเจอผู้ป่วยโควิดโอมิครอนสองราย
เป็นสองรายแรกของเชียงใหม่เลยนะคะ
รายแรกเป็นนักท่องเที่ยวชายชาวเยอรมนีอายุ ยี่สิบสอง ปี
ลงที่สุวรรณภูมิตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคม

ปรากฏว่าตรวจไปก็ไม่เจอเชื้อ
หลังจากนั้นก็เดินทางไปที่เชียงใหม่ในวันที่ยี่สิบธันวาคม

แล้วก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลตรวจซ้ำ
ปรากฏว่าอ้าวติดเชื้ออันนี้คือรายแรกที่เชียงใหม่
อีกคนนึงค่ะก็เป็นชาวอังกฤษ
อยู่ที่เชียงใหม่อายุหกสิบสี่ปี
เขาเดินทางมาเนี่ยมาที่สุวรรณภูมิ
ตั้งแต่ สิบแปด ธันวาคม ตรวจวันแรกก็ไม่เจอเชื้อ

เข้าที่พักที่บ้านเช่าที่สรรทราย

ซื้อมาตรวจเองแล้วก็เลยรู้ว่าติดเชื้อ
หลังจากนั้นก็เข้ารักษาตัวแล้วก็ส่งเชื้อไปตรวจซ้ำ
ผลออกมาก็ระบุสายพันธุ์ว่าเป็นโอมิครอน
งั้นแปลว่าที่เชียงใหม่ทั้งสองรายเลย
ทีนี้เดี๋ยววันนี้รอดูช่วงบ่ายนี้ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขจะเปิดเผยเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับคาดการณ์สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด

อย่างน้อยเนี่ยเขาจะมาบอกก่อน
ก่อนจะปีใหม่เพื่อให้เราปฏิบัติตัว
คือคาดการณ์จะมีสามแบบเลยนะ
แบบที่เลวร้ายที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นได้
ก็คือโอกาสที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับบ้านเรา
แบบที่ดีที่สุดที่มันจะเกิดขึ้น
ทีนี้พอเราเห็นการคาดการณ์อย่างน้อยเนี่ยเราจะได้ตระหนัก
แล้วก็รู้ตัวว่าช่วงปีใหม่แบบนี้เราจะปฏิบัติตัวยังไงนะคะ

มันก็ยังสามารถติดเชื้อแล้วก็แพร่เชื้อได้ด้วยนะคะ

ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีสาธารณสุข
นายอนุทินชาญวิรากูลก็ให้สัมภาษณ์นะ
บอกว่ายอมรับเลยโอมิครอนมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
ทางสาธารณสุขเองก็ทราบเรื่องไม่ได้นิ่งนอนใจเลย
บอกว่าในจำนวนนักท่องเที่ยว สองแสนกว่าคน
แน่นอนมันอาจจะมีนักท่องเที่ยวที่เล็ดรอด

แต่ว่าตอนนี้กำลังเร่งควบคุมอยู่

นายอนุทินก็บอกว่าก็มาจากผู้ที่ติดเชื้อ
แล้วก็มีการเดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ

จริงมันไม่ได้รุนแรงกว่าสายพันธุ์อื่นหรอก
แต่ยังไงก็ตามคนที่ฉีดวัคซีนในเข็มสามแล้ว
จะช่วยลดปัญหาเรื่องของการติดเชื้อได้
คือไม่ได้แปลว่าจะไม่ติดเชื้อ
แต่ว่ามันจะลดความรุนแรงลง
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะคะ
แล้วก็ไล่ไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้น
สั่งผู้จัดงานและสั่งคนที่เกี่ยวข้องและให้ไปเอ่อ

แล้วก็บอกด้วยนะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาล
คือถ้าเกิดว่ายกเลิกไม่ให้จัดงานเลย
เป็นคำสั่งออกไปทำได้ไหมทำได้

เพราะว่ามันจะเกิดผลกระทบกับหลายคนด้วยนะคะ
ก็ต้องให้คณะกรรมการควบคุมโรคของแต่ละจังหวัดเป็นผู้พิจารณา
ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงท้ายนายอนุทินก็บอกแหละว่า
มั่นใจว่าจะสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโอมิครอนนี้ได้อย่างแน่นอน

ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ